ช่วงนี้คุณผู้ชมขอบคุณพี่ทิเป้กันก่อน ยัง

บอกว่าเรื่องประมงเพราะเป็นนี้นะครับรัฐบาลไฟเขียวนะครับให้ต่ออายุแรงงานต่างด้าวนะครับ
บอกว่าตอนนี้ไปที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จนะครับ
ไปต่ออายุได้อีกสองปีนะฮะ

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่า
นายกรัฐมนตรีสั่งการให้เร่งแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานประมงอย่างเร่งด่วน
ล่าสุดก็ได้เปิดเผยเปิดโอกาสให้แรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาต

จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ที่ใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ครับ
สามารถทำงานได้ต่ออีก สอง ปี จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย
โดยให้นายจ้างนำแรงงานต่างด้าวไปรายงานตัวที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ
ในจังหวัดชายทะเล ยี่สิบสอง จังหวัด
ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนศกนี้นะครับ
วันนี้ไทยต้องการแรงงานภาคประมงราว ห้าหมื่นสามพัน คน
ดังนั้นนอกจากมาตรการข้างต้นแล้วนะครับ
ไทยจึงจำเป็นต้องเปิดแรงงานเปิดรับนะครับ
เปิดรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาช่วยบรรเทาปัญหา
นำเข้าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
รวมทั้งเปิดโอกาสให้แรงงานอื่นที่ยังอยู่ในประเทศมา
ทำงานในกิจการประมงได้อีกด้วย
เป็นข่าวดีนะครับ ไป ต่อได้นะครับ ค่ะ
ตอนนี้นะครับ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ใช่
หมดเขตนะครับก็ต้องบอกได้คำเดียวว่า

นี่ค่ะเราก็เตือนกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ